ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสพบังพลี
ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงค่ะ
ตอนที่นั่งอยู่ในรถกระบะรถกระบะจอดอยู่ในลานจอดรถ
คนเจ็บเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาล

แต่สุดท้ายแล้วจากการตรวจสอบไม่ได้โดนยิงนะคะ
แต่โดนเหมือนคนปลาเหล็กฟันเฟืองเครื่องจักรอะค่ะ
ปลาใส่รถค่ะนี่ค่ะ
รถกระบะสีดำทะเบียนบ่อใบไม้ททหาร

และนี่ค่ะกระจกหลังเห็นไหมคะ
จกด้านหลังฝั่งขวาเป็นรอยแตกรูโบแบบนี้เลย

คนเจ็บคือนายชัยนรงค์มนุษย์อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ภรรยานำส่งโรงพยาบาลหัวแตก
แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะคือศีรษะด้านหลัง

ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบในรถค่ะ
เจอเหล็กฟันเฟืองของเครื่องจักรนี่ค่ะ
เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่นิ้ว
ตกอยู่ที่พื้นเบาะนั่งด้านข้างคนขับ
เสกกระจกแตกระจายเลยนะคะ
ก็เลยเอาเหล็กฟันเฟืองอันนี้มาเทียบกับรูที่กระจกรถ
มันพอดีกันเลยขนาดใกล้เคียงกันเลย
นี่ค่ะตำรวจลองดูลองไปเทียบดูแบบนี้
ตำรวจก็เลยบอกว่านายชัยนรงค์บาดเจ็บ
ที่ศีรษะด้านหลังเนี่ยไม่ได้โดนยิงหรอก
ไอ้เหล็กฟันเฟืองนี่แหละไม่รู้ว่าใครปลาหรือยังไงอะ
มันทะลุกระจกแล้วไปโดนหัวด้านหลังแต่เสียงมันดัง
กระจกแตกเสียงดังด้วยคนที่บาดเจ็บเขาก็นึกว่าตัวเองโดนยิงเนี่ยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปสำรวจที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ตรงนี้ค่ะเป็นถนนเข้าออกตลาด
แต่ตอนกลางคืนมันมืดมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีแต่ป่านะคะ
รอบอย่างนี้แล้วก็ไม่มีเสาไฟ
จุดที่นายชัยนรงค์คนเจ็บจอดรถอยู่ก็คือริมถนนข้างป่าปลือ
หันหน้าไปทางถนนเทพารักษ์แล้วเขานั่งเล่นมือถืออยู่ในรถ
ปิดประตูหน้าต่างอะไรหมดเลยนะครับ

ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มาจอดติดเครื่องอยู่ที่ท้ายรถ
แล้วก็มีเสียงดังขึ้นคล้ายเสียงปืน
นายชัยนรงค์คนเจ็บบอกว่าเขาก็ลงมาจากรถนะ
จังหวะนั้นเห็นวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
แต่เหมือนวัยรุ่นคนนั้นก็ตกใจที่เห็นคนออกมาจากรถ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากที่เกิดเหตุเลย
นายชัยนรงค์คนเจ็บเนี่ยก็วิ่งไปหาภรรยาที่ขายของอยู่ในตลาดนะคะ
นึกว่าตัวเองโดนยิง นึกว่ากระสุนเข้าที่โอ้โหศีรษะด้านหลัง
ภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสาวจิรพรอายุสามสิบสองปี
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาทั้งคู่เนี่ยมีอาชีพขายข้าวหมกไก่อยู่ในตลาดนี่แหละ
มาหลายปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนกว่าสามีเคยทะเลาะกับพ่อค้าขายของในตลาด
จอดรถเรื่องมองหน้ากันก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุนี้หรือเปล่า
ถึงคนนู้นเหรอครับ มันเยอะมากเขาเขาจะวน

ใช่ไหม ใช่ใช่ออกตรงนี้เลยก็เลยแบบเออมาตรงนี้แล้วก็เช็ดรถอะไรอย่างเงี้ยฝุ่นมันก็ไม่มี ใช่ค่ะเขาก็มองมาแต่หน้าเซเว่นหนูก็เห็นแล้วแหละแต่ไม่นึกอะไรแล้วเขาก็มาจอดตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วแฟนหนูถามว่า เออมองอะไรมองอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเป็นอย่างนี้ประจำ
แต่ว่าแฟนเคยเล่าให้ฟังไหมว่าโอเคมาจอดรถแบบนี้ แย่งที่จอดกันทะเลาะกันอะไรเงี้ยมีไหม มีไลน์บอกกันไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีเลย เดินเข้ามาใช้โทร
ท้ายทอยเนี่ยเหรออ๋อแล้วรู้จักป่ะ ไม่ครับผม

นี่นะคะทีนี้ทีมข่าวก็พยายามจะไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้น
ว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุบ้างไหม
นางสาวชะดาพรค่ะเป็นเจ้าของร้านขายปลีกส่งอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

เธอก็บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกอย่างเป็นปกติ
ก็อาจจะเป็นเพราะช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่คนกำลังจะกลับบ้าน
กำลังจะออกจากตลาดก็เลยพลุกพลาดนะคะ
รู้อีกทีก็คือมีรถตำรวจมีรถของมูลนิธิไปถึงที่จุดเกิดเหตุ
แต่เธอก็บอกว่าขอย้ำอีกเสียงนึงว่า
จุดตรงนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันมืดมากจริงนะ
แต่เหตุการณ์ทุบกระจกรถมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
หนูไม่ได้ยินเสียงนะหนูก็นั่งขายของปกติ
แต่ถามว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสียงเครื่องยนต์แบบ
พอรถมันวิ่งมันเป็นรถแบบวิ่งเข้าออกคนเขากำลังกลับบ้านอะไรอย่างนี้

ไม่มีไม่มีใครวิ่งหรือว่าตื่นว่าคนโดนยิงหรือเสียงโดนยิงอะไร

ซึ่งเขายังไม่มีแบบมีไฟหรือมีอะไร ก็จะมืด
สามารถเข้าออกได้หลายทาง ค่ะ ก็คือใครจะเข้าจะออกมันก็ไม่สามารถเห็นได้หมด
ใช่เพราะมันได้หลายได้สองทางไม่รู้ว่าเขาตรงไปหรือว่าเขาเลี้ยวออกเลี้ยวออกทางนี้
ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับสพบังพลีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิโรตัดโสก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องนำไอ้เฟืองเหล็กเนี่ยค่ะ
เป็นหลักฐานสำคัญไปตรวจสอบดูว่ามีร่องรอยของคนร้ายหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกันมาก่อนไหม
หรือเป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นคึกขนองมาลงมือปลาอะไรใส่รถ
หรืออาจจะเป็นการตั้งใจแค่จะทำให้เสียทรัพย

ขณะเกิดเหตุเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงดังปุ้ง

เขาหันกลับไปเนี่ยข้างหลังเขาเนี่ยคือกระจกรถก็เป็นรูใช่ไหมครับ
เขาให้การว่าเขาเปิดรถลงมาปุ๊บทีนี้เลือด
เขาก็ตกใจนึกว่าโดนยิง
ภรรยาเข้ามาพี่เขยเข้ามาเนี่ยเขาก็เขาก็มาให้การ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของคนเจ็บนะคะผ่านทางโทรศัพท์
เธอก็บอกว่าตอนนี้หมอก็ให้น้องชายของเธอพักรักษาตัวอยู่
เพราะว่าอาการก็คือยังปวดหัวอยู่เลยนะคะ

ส่วนรถที่เสียหายเนี่ยก็รอในเรื่องของประกันเดี๋ยวจะมาดูแล
ตอนนี้ก็ต้องพักการขายของที่ตลาดกันไปก่อนค่ะ
เพราะว่ายังต้องรักษาอาการบาดเจ็บนะคะ
ก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่